คุณเบิร์ตฮะเล่นว่าวอย่าให้ว่าวหลุดมือ

พี่บุ๊คหมายถึงว่าวจุลาปักเป้าอะไรแบบนี้

ไปทั้งเชือกเนี่ยมันอันตรายเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปไว้
ขนาดเขาขับรถนะรถเก๋งนะ
กำลังจะกลับรถบนเกือกม้า
แล้วไปเจอไอ้เชือกเนี่ยมันรั้งรั้งรถของเขาไว้

ใช่ฮะเขาบอกขนาดรถเก๋งยังถูกเชือกนี้รั้งเลย

นั่นสิค่ะ คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนเลยนะฮะคนที่โพสต์บอกว่าอย่าหาทำ
นะครับไปดูฮะ เห็นเส้นไหมครับ ของใครใครรับ

คือพี่คนที่ถ่ายคลิปคนโพสต์เนี่ยเขาขับรถเก่งนะคุณ

แล้วก็ตอนขับมามันเหมือนมีเชือกอะไรรั้งรถเขาไว้เนี่ย
เขาก็เลยลงมาดูปรากฏโอ้โหเชือกนี้จริงด้วยนะฮะ
เลยบอกว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะคอขาดแล้วแบบนี้ ใช่ค่ะ

เขาโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยบอกว่าบนสะพานเกือกม้า
เป็นสะพานข้ามทางรถไฟจากบ้านโนนสะอาดหมู่หก
ตำบลเก่างิ้วข้ามไปยังฝั่งบ้านหนองว่าหมู่สี่
ตำบลโจทย์หนองแก่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ระบุข้อความไว้แบบนี้อย่าหาทำนะครับ
สัญจรระวังด้วยเจอกับตัวดีนะเป็นรถเก๋ง
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มีคอขาดครับ
ฝากให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับผู้ที่ประสบพบเหตุนี้
แล้วเอาคลิปมาโพสต์ไว้นะครับคือคุณธนกฤษ
คุณธนกิจเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ผมเลิกงาน
วันที่สองมีนาคม ผมขับรถเก๋งกลับบ้านตามปกติฮะ

รู้สึกว่ารถมีอาการคล้ายถูกดึงถูกรั้งเอาไว้คุณ

ก็เลยจอดรถลงมาดูเห็นเชือกมันพาดอยู่ที่หน้ากระโปรงรถ
แต่เชือกถูกดึงจึงมองตามการไหลของเชือกคือ
ดึงเชือกต้นสายปลายเหตุไอ้เชือกนี้มันจะสุดที่ไหน
ปรากฏว่ามันไม่สุดสักทีนะครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเป็นเชือกอะไร
แต่เดาว่าน่าจะเป็นเชือกว่าว
ตอนนั้นมองเห็นชายวัยรุ่นยืนสาวเชือกอยู่ใต้สะพาน
ก็เลยตะโกนถามลงไปข้างล่าง
แต่มันได้รับคำตอบที่ไม่ชัดเจนเพราะตะโกนคุยกันนะครับ
เมื่อเชือกกระตุกขาดเขาก็พยายามกระตุกเชือกไงจนมันขาด
ก็เลยกลับบ้านดีกว่าเพราะมันดึกดื่นแล้ว

แล้วก็เลยมีโพสต์เตือนภัย
แต่ทีนี้ครับก็อยากจะรู้ว่าเชือกมาจากไหนเหมือนกัน
เขาก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยเอาฟังเสียงเขานิดหนึ่งแล้วกันฮะ
ส่วนตัวเราเราเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี่ย เป็นการกระทำของมิจฉาชีพหรือว่า
เป็นความผิดพลาด ของของคนที่มาหากินบริเวณนี้ ก็

ก็บางทีมันก็มีมิจฉาชีพนะครับ
ถ้าเผื่อเขามาดักป้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเป็นไปได้
แต่ว่า กรณีนี้เมื่อคืนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ

ผมก็กลัวด้วยครับ

อาจจะคิดว่าเป็นการกระทำของคนไม่หวังดี
อาจจะเอาเชือกมาพาดไว้บนถนนแบบนี้
ประสงค์ต่อชีวิตและทรัพย์สินของคน
ที่ขับรถหรือว่าขี่จักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา
แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะเฉลยว่ามันเกิดจากอะไร
เพราะตำรวจชุดสืบสวนสพพลพร้อมชาวบ้าน
ได้เดินหาสิ่งที่คาดว่าจะเป็นสาเหตุ

กระทั่งนี่สาวไปสาวมาเจออะไรคุณ

ว่าวจุลาขนาดใหญ่ฮะยาวประมาณสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรห้า
ตกอยู่ที่กลางทุ่งนาห่างจากสะพานประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็เลยสาวไปสาวมา ต้องสาวถึงสาเหตุ

ไปพบทั้งว่าวแล้วก็ไอ้ม้วนเชือกนะคุณ
มันเป็นเชือกไนลอนสีฟ้าและสีเขียวเชือกเส้นใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ค่ะ เส้นใหญ่ฮะต่อกันยาวหลายร้อยเมตร
ม้วนรวมกันในไม้กากบาทเก็บเชือกว่าวคุณ

แล้วไอ้เชือกแบบแบบที่เราเห็นในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมครับ
มันคมนะฮะมันมีความคมของมันนะครับ

ไม้กากบาทนะเวลาคนเล่นว่าวก็จะรู้นะ
เชือกยาวเป็นร้อยเมตรเลยนะฮะ
นี่แหละครับเขาเลยสันนิษฐานว่ามีคนมาเล่นว่าวแถวนี้
เพราะลมมันดีลมมันแรงนะครับ
แต่ทำว่าวหลุดมือแล้วว่าวมันก็ข้ามไปนู่น
อีกฝั่งสะพานเชือกมันก็ไปพาดสะพานพอดิบพอดีเลยนะฮะ
ก็เลยตำรวจเนี่ยเตือนบอกว่าเล่นว่าวเล่นได้นะฮะ
แต่ต้องไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อคนอื่นดูสิ
ม้วนเนี่ยนะฮะหากเกิดเหตุมีคนเจ็บคนตาย
คนเล่นว่าวจะถูกดำเนินคดีอาญาด้วยนะ

ใช่และกรณีนี้ตำรวจยังต้องสาวต่อนะ
สาวหาคนที่เล่นว่าวในคืนเกิดเหตุ
เพื่อนำตัวมากล่าวว่ากล่าวตักเตือนสักนิดหนึ่ง